มาต่อกันที่ความสูญเสียที่ทำเอาหลายคน

ส่วนตัวดิฉันเองก็สะเทือนใจเหมือนกันนะคะ

อย่างไม่มีวันกลับของน้องสาวคุณจ๋านัทธาวีรนุช
หรือว่าคุณจูน ถูกต้องแล้วค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะทางครอบครัวก็ได้มีการจัดพิธี

หลังนักแสดงชื่อดังจ๋าณฐาวีรนุชและครอบครัว
ต้องสูญเสียสมาชิกอันเป็นที่รัก
อย่างนางสาวกอบบุญไปอย่างกระทันหัน

ครอบครัวทองมีได้จัดพิธีรดน้ำศพ
และสวดพระอภิษฐรรมศพขึ้นเป็นวันแรก
ณวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร

ทั้งในและนอกวงการเดินทางมาร่วมไว้

ด้านนักแสดงสาวจานัทธาวีรนุชพี่สาว
ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือว่า
วันนี้ทุกคนในครอบครัวตั้งใจมาส่งน้องสาว

มีความสุขอยู่ในที่ที่เลือกแล้ว
แม้ว่าตอนนี้ตัวเธอกับครอบครัว
ยังคงทำใจไม่ได้กับความสูญเสียในครั้งนี้ค่ะ
คือเขาจะมีภาวะเครียดซึมเศร้า
แต่ว่าขอแก้นิดนึง
เห็นแบบบางทีเขาบอกว่ามีปัญหาความรัก

คือน้องแฟนน้องรักกันมาก
แล้วก็ที่บ้านคือแบบรักเขาทุกคน
แล้วก็มันจริงมันเป็นภาวะของความเจ็บป่วยทางกายอะค่ะ
เขาผ่าตัดหลังหลังเขาเจ็บ
มันก็เลยเหมือนมีภาวะเครียดมายาวหลายเดือนนะคะ
จริงเขายังใช้ชีวิตปกติอะค่ะ
เราไม่รู้จริงว่านาทีนั้นน้องคิดอะไร

ก็อ่านตอนอ่านตอนนั้นเลยเดี๋ยวนั้นเลย

เราก็มีฟิลที่แบบเราคิดถึงน้อง

คุณแม่ก็ช่วยดูแล
แล้วก็

นอกจากนี้เพื่อนดาราก็พากันโพสต์ภาพ

เพื่อส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของจ๋าณฐาวีรนุชด้วยเช่นกัน
ทั้งครีพัศวีพิษที่โพสต์ภาพคู่ตัวเอง

พร้อมข้อความบรรยายใต้ภาพว่าอยากให้จ๋าเข้มแข็ง
และแม้เรื่องนี้จะไม่ได้ผ่านไปได้ง่าย
แต่เพื่อนทั้งสองคนนี้จะอยู่ข้างตลอดไป
ขณะที่สาวกระแตเองก็โพสต์ภาพพร้อมหน้ากันทั้งสามคน
และขอส่งกำลังใจและแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวทองมีด้วย
ซึ่งทางครอบครัวนะคะคุณผู้ชมจะมีการจัดสวดพระอภิธรรมศพเป็นเวลา ห้า วันด้วยกันนะคะ
หลังจากนั้นค่ะก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอส่งกำลังใจไปให้ครอบครัวของคุณจ๋าณัฐฐาวีรนุชกันด้วยนะคะ

ต้องนะคะเป็นกำลังใจให้มากเลยทีเดียวคุณผู้ชม